คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศบ้านเราในช่วงนี้ต้องจับตามากเป็นพิเศษค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ

อาศัยอยู่ริมเชิงเขาแล้วก็ริมน้ำค่ะ
เพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในทุกเมื่อค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์มรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัดปกคลุมภาคใต้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องฝั่งอันดามันค่ะฟังทางนี้ค่ะ
ฝั่งอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะมีโอกาสเกิดคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกหนักในคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สาม เมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ส่วนสถานการณ์ฝนเนี่ยยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม
ประเทศไทยต้องจับตามากเป็นพิเศษจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าอาจจะมีพายุพัดเข้าประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูกค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับพายุธอนาโดพัดถล่มรัฐวิสคอนซินค่ะ
อย่างที่เห็นแบบนี้นี่คือทอนาโดนะคะที่พัดเข้ามาในเมืองค่ะ
ทำให้บ้านเรือประชาชนเสียหายไปกว่าร้อยหลัง

นอกจากนี้ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ